ที่ผ่านมามีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นหลังจากที่มีชาวบ้านในพื้นที่ของจังหวัดตากเนี่ย
ไปถูกสุนัขจรจัดกัดสุดท้ายเสียชีวิตถึงสามคนครับ
ส่งผลให้สามตำบลของจังหวัดตากต้องมีการประกาศเป็นพื้นที่ควบคุม
แล้วก็ต้องมีการฉีดเรื่องของวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้า
แต่ว่าเราไปตรวจสอบพบเรื่องของช่องโหวตในการตรวจสอบเรื่องของงบประมาณ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูกันว่างบประมาณในการเบิกจ่ายไป
เพื่อป้องกันเรื่องของโรคพิสุนักบ้าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงไปตรวจสอบเรื่องของแผนในการเบิกจ่ายงบประมาณ
ในการไปควบคุมโรคพิสุนักบ้าของประเทศไทย
พบว่า สาม หน่วยงานนี้ครับเป็น สาม หน่วยงานหลักในการกำกับดูแล
เรื่องของการควบคุมเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า
แต่ว่าจะมีหนึ่งหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหลักในการเป็นแม่งาน
ในการดูแลก็คือกรมประสุทธิ์กระทรวงเกษตรและสหกร
กรมนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือเรื่องของบุคลากร
เขามีสัตวแพทย์ที่เป็นบุคลากรสำคัญครับจำนวนมาก
ในการไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อควบคุมเรื่องของโรคพิสุนักบ้า
แล้วที่สำคัญนะครับจะทำให้การปฏิบัติงานนั้นเกิดมีประสิทธิภาพ
และแต่ละปีครับอธิบดีกรมประสุทธิ์ต้องใช้อำนาจตามมาตรา สิบเจ็ด
ในการออกคำสั่งเป็นพื้นที่ควบคุมเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับ
เพื่อให้สามารถที่จะไปฉีดวัคซีนในสัตว์
เป็นการควบคุมไม่ให้มีสุนัขบ้านนั้นไปกัดชาวบ้านนั่นเองคุณผู้ชม
ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการลงคำสั่งณวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้า
ให้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
ทำการไปฉีดวัคซีนเรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์ควบคุมทั่วประเทศ
ถึงสิ้นปีงบประมาณนะครับของปีงบประมาณที่ผ่านมาคือ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย
ว่าในส่วนของคนหรือว่ามนุษย์ต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเช่นเดียวกัน
ในส่วนของคนนั้นเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองในการกำกับดูแลเรื่องนี้
โดยให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชเป็นผู้จัดสรรงบประมาณครับ
ให้กับโรงพยาบาลในสังกัดทุกแห่งทั่วประเทศครับ
นำไปฉีดวัคซีนให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นการฉีดวัคซีนฟรี
และจากการไปสำรวจข้อมูลของกรมควบคุมโรคพบว่า
ส่วนค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหนึ่งรายนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ทั้งหมดทั้งมวลกับการฉีดวัคซีนให้กับมนุษย์หรือว่าคนนั้น
เบิกจ่ายงบประมาณทั้งหมดกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
อันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
เรามาต่อกันในส่วนของการฉีดวัคซีนนะครับต่าง
และกรณีที่ผู้ป่วยถูกสุนัขกัดแล้วก็มีบาดแผล
จำเป็นต้องได้รับการฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันสำเร็จนะครับ
ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคน
กรมควบคุมโรคนั้นคาดว่าจะมีคนกลุ่มนี้ประมาณ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนครับ
ทำให้ต้องเตรียมงบประมาณรองรับในส่วนนี้อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับ
ก็จำนวนคนก็ประมาณ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนทีเดียว
ขณะที่ทางด้านของเว็บไซต์ภาษีไปไหน
ซึ่งจัดทำโดยคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าคอตช.
เขามีการเปิดเผยข้อมูลมาคุณผู้ชมครับบอกว่า
ข้อมูลของงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
มีการเบิกจ่ายงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนป้องกัน
ทั้งในคนทั้งในสัตว์รวมทั้งการทำสื่อประชาสัมพันธ์
เกี่ยวกับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า

วงเงินทั้งหมดตามที่ปรากฏบนหน้าจอกว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาทครับ
ทรวงสาธารณสุขนะครับวงเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
กรมประสุทธิ์นะครับอีกสิบหกล้านบาท
และก็ระดับท้องถิ่นคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาล

ขณะที่สถานการณ์ของโรคพิสุนักบ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของประเทศไทย
มีสัตว์ที่ถูกตรวจสอบพบโรคพิสุนักบ้าอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ตัว
เป็นสุนัข หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ตัว

แมว สามสิบหก ตัวและอื่นๆอีกประมาณ หก ตัวครับ
ซึ่งจากรายงานก็ยังระบุนะครับว่าได้มีการฉีดวัคซีนในกลุ่มสัตว
มีความเสี่ยงที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่ง เดือนไปถึง หนึ่ง ปีแล้ว

ขณะที่อีกร้อยละสามสิบแปดจุดห้าเก้ายังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนครับ

และไม่แน่ใจอีกร้อยละ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับ
ซึ่งหมายถึงสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง

ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลยครับ
และจากตัวเลขที่ทำการสำรวจทั้งหมดทั้งมวล

เหตุใดประเทศไทยจึงยังไม่หลุดพ้น
จากเขตปลอดพิษสุนัขบ้านั่นเองครับ

ค่อนข้างเยอะเป็นพันล้านบาทต่อปี

ก็สามารถแก้ไขได้หรือไม่ด้วยนะครับ